มาดูคลิปน่ารักกันบ้างดีกว่า
ใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะครับสิบสองสิงหาคม
แล้วเขาพูดแสดงความในใจแสดงความรักต่อคุณแม่
ไปดูเด็กตัวน้อยวัยสี่ขวบคนนี้พูดถึงความรักต่อคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
อายุสี่ปี
อยู่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งทับสี่โรงเรียนอนุบาลชลบุรีครับ วันนี้
ผมจะมาถ่ายทอดความรู้สึกในใจ
ที่มีต่อคุณแม่ที่รักของผม
ผ่านบทความต่อไปนี้ครับ
สายทาอุ่มอุ่มที่กำลังจะคั่วหัวใจ
คืออาหารมื้อแรกที่ให้
และคือความหมายของแม่
ว่าชีวิต

แต่ระวังแรมปี

พังผูแม่ประคอง
ตาดวงน้อยเฝ้าคอยจับจ้อง
อุ่นไอจากแม่ที่มี

ด้วยสายทานจากใจ คือสายใยสองใจเป็นหนึ่ง
ไออุ่มซึ้งไม่อาจจะเชื่อสิ่งใด
ลูกอิ่มท้อง อิ่มสมอง อิ่มจิตใจ
ไม่มีใดยิ่งใหญ่กว่านี้ได้เลย
แม้คำสั้นๆแต่ความหมายยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ตลอดระยะเวลาเก้าเดือน
ตอนที่ผมอยู่ในท้องแม่
แม่ดูแลและห่วงใยผมมาตลอดจนผมคลอดออกมาแม่

และลูกผมตั้งแต่เล็กจนโตเท่านี้

คุณผู้ชมชื่นชมน้องหมีภูอย่างไร

หัวใจของลูกผูกพันรักประคอง
ผมอ่านไม่คล้องเหมือนของน้อง
เวอร์ชั่นหยิบยกมาบางส่วนนะครับ
ด้วยสายใหญ่จากใจ
มีการเน้นคำด้วยนะโอ้หมีภูน่ารักมากนะครับ

เด็กชายภูริพบแทร่โงอายุสี่ขวบ
นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับสี่โรงเรียนอนุบาลชนบุรี
ขณะที่กำลังบรรยายความรักที่มีต่อคุณแม่

ขณะเดียวกันมีเสียงชื่นชมน้องหมีภูจำนวนมากนะครับ
แม้ว่าจะพูดไม่ชัดในบางประโยค
แต่ด้วยความที่มีแหมอายุสี่ขวบตัวแค่นี้
โอ้โหเรียกว่าเรียกว่า
ถ้าจะบอกว่าพูดจาชัดถ้อยชัดคำในแบบเด็กสี่ขวบก็ได้นะ
ใช่และที่สำคัญความจำเป็นเลิศ

ก็จำไม่ได้ถ้ายาวขนาดนี้

ทีมข่าวเดินทางไปที่โรงเรียนอนุบาลชนบุรีเลย
หลังจากที่เห็นคลิปแบบนี้แล้วนะฮะ
ก็พบกับว่าที่ร้อยตรีหญิงดวงฤทัยสิงห์เผือก
หรือว่าครูบีซึ่งเป็นครูประจำชั้นของน้องหมีภู
ครูบีบอกว่าตัวเองเป็นผู้ถ่ายไว้เอง
โดยไม่คิดว่าจะมีคนมากดไลค์กดแชร์ถูกใจกันมากขนาดนี้
แล้วก็ในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมนี้
อาจจะให้น้องหมีภูได้ไปพูดบนเวทีวันแม่ที่สนาม
หน้าสารากลางจังหวัดชนบุรี
แต่ก็ต้องดูความพร้อมของน้องหมีภูด้วย
นี่บรรยากาศที่เขาอยู่กับเพื่อนใช่ไหม
คือจะบอกว่ากิจกรรมนี้จริงแล้วทางโรงเรียน
เขาให้ทางแต่ละห้องจัดกิจกรรมขึ้นมา
แล้วก็จะหาบทความต่างเกี่ยวกับพระคุณแม่
แล้วให้น้องหมีภูเป็นตัวแทนเพื่อนไงในห้องมี สี่สิบสี่ คนนะ

เนื่องจากน้องหมีภูพูดไม่ชัด

รวมถึงท่องจำบทความที่ยาวแล้วก็กล้าแสดงออก
ทำได้แค่นี้นี่ทำได้ขนาดนี้นี่สุดยอดเลยนะ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาเก่งมากเด็กคนนี้

ดูสิน่ารักมากเลยน้องหมี ภูเนี่ย น่ารักมากๆเลย
น่ารักทั้งบุคลิกเขาทั้งพฤติกรรมที่เขาแสดงออก
แล้วก็ทางความใส่ซื่อความเป็นตัวเขา
และความอัจฉริยะของน้องเขา